ใครรักสุนัขเห็นภาพนี้แล้วบอกโอ้โห
ถามว่าทำไมรถคันนี้ถึงไม่หยุด
นั่นน่ะสิคือหมามันก็นอนอยู่ตรงถนนแล้ว

คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะฮะ เนี่ยมันเบรกนะ มันก็เหยียบไปเลย โอ้โห เนี่ยมันดันอะมันดันอะ
ถอยด้วย เร็วมาก ดูมันร้องเลยอะ เออ ไม่รอดแล้ว โอ้โหคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้คนในคลิปพูดว่าอะไรมากนะ
เลวมากเนี่ยนะฮะคืออาจจะเห็นแต่เอารถตัวเองดันดันหมาเนี่ย

ว่าตอนแรกเขาคิดว่าถ้าเกิดดันไปหมามันจะวิ่งออกมาไง

แต่ทีนี้มันไม่ทันหมามันมุดออกมาไม่ได้
แล้วตรงนั้นมันดันเป็นเนินหลังเต่าพอดีคุณ

นำเอาคลิปนี้มาลงไว้นะครับ
แล้วก็บอกว่าสงสารน้องมองไม่เห็นจริงเหรอ
หรือเห็นแต่ยังชนจิตใจคุณทำด้วยอะไร
ห้างยังไม่เปิดแต่ขับรถมาส่งคนหรืออะไรก็ตามแต่
แต่ควรทำแบบนี้ไหมเพราะจุดตรงนี้มันจุดเลี้ยวเข้าห้างไงคุณ
แล้วระบุอีกบอกว่าหมามันนอนของมันดีขับรถทับมันทำไม
ทางเข้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งสาขาเพชรบูรณ์
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะครับหกโมงครึ่ง
ใครรู้จักเจ้าของรถคันนี้รบกวนให้มารับผิดชอบต่อการกระทำหน่อย

ตอนนี้โซเชียลกำลังเร่งตามหารถเก๋งคันนี้แล้วนะครับ
คือที่เห็นหมามันแบบดิ้นอยู่คือมันเป็นอะไรไหมสุดท้ายเนี่ย